ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดจะพบคนถูกตาต้องใจ
แต่ให้คบแบบเพื่อนไปก่อนคนมีรักราบรื่นจะชื่นมื้น
ได้แต่งงานในไม่ช้า สุขภาพจะมีปัญหาที่ระบบขับถ่าย
ต่อมลูกหมากลำไส้ใหญ่กระเพาะปัสสาวะประจำเดือนไม่ปกติ
ระวังวิวาทบาดเจ็บถึงเลือดตกยางออกระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์
การเงินมีปัญหาระดับปานกลางมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกหลายรายการ
ประหยัดไว้ก่อนจะดีไม่มีรายได้พิเศษเข้ามา
ต้องนำเงินออมออกมาใช้ การงานที่เคยได้รับความช่วยเหลือ
เอื้อเฟื้อจากผู้ใหญ่จะหายไปเพราะผู้ใหญ่ออกจากวงการ
หรือเดินทางไกลธุรกิจอยู่ในช่วงอ่อนไหว
อย่าคาดหวังอะไรสูงมากนัก ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์